เชิญชวนคุณผู้ชม ชื่นชมพลเมืองดีคนนี้กันหน่อย
เพราะว่าในระหว่างที่เขาขับรถไปซื้อมะม่วงเนี่ยนะคะ

เขาไปเจออุบัติเหตุรถเสียหลักตกข้างทางพอดีนะคะ
พ่อแม่ลูกอยู่ในรถเลือดอาบเลยนะ
เขาบอกว่าโหเห็นแบบนี้รอกู้ภัยไม่ไหวแล้ว
รีบพาทั้งสามคนไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วพ่อแม่ลูกสามคนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุตอนนี้ปลอดภัย
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้ในช่วงเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ด้วย
ก็คือคนที่โดยสารไปกับรถของพลเมืองดีนี่แหละ
ฟังข่าวนี้แล้วขนลุกเลยนะฮะนี่ถือว่าต้องชื่นชมเยอะเลยนะ
ไม่นิ่งดูดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ไม่ได้ขับเลยไปนะคะเห็นแบบนี้เขาบอกต้องจอดค่ะ
ต้องช่วยนะคะนี่เป็นคลิปจากผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก
รายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะคะระบุข้อความวินาที
ฉุกเฉินหัวใจแทบวายรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
มีผู้บาดเจ็บสามคนสามีภรรยาและลูก
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลประดังเบซาเขาบอกต่อกันมา
ว่าใครรู้จักใครที่ดูคลิปแล้วนะคะ
ใครรู้จักสามคนนี้ช่วยบอกต่อยาดเขาหน่อย
คลิปนี้จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย ก็คือตั้งแต่ช่วงที่เขาขับรถมา
สรุปสุดท้ายแล้วเขาเห็นอุบัติเหตุแล้วเขาก็จอดแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนบ้านท่าข่อยประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
หลังจากนั้นจอดรถลงไปดู
สิ่งที่ตกใจคือคนที่เปิดประตูออกมาคนแรกคือผู้หญิง
ซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยนะเลือดอาบใบหน้าเลยแล้วอุ้มเด็กแบบนี้ออกมาค่ะ
นี่เป็นภาพที่น่าตกใจมากนะคะเขาบอกเขาเห็นตอนแรกตกใจ
แต่ว่าตั้งสติอย่างไรก็ตามต้องพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะบอกไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
และระหว่างนั้นค่ะฝ่ายชายซึ่งเป็นพ่อของเด็กประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน
เลือดอาบเหมือนกันแต่วินาทีนั้นต้องอุ้มลูกชายขึ้นมา
เอามาใส่รถคนที่โพสต์ แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลทั้งหมดนี่แหละนะคะ
ทีมข่าวของเราพูดคุยกับพลเมืองดีทราบชื่อเป็นชื่อเล่นนะชื่อว่าคุณมินนี่นะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์บอกว่าช่วงเกิดเหตุเธอขับรถไปซื้อมะม่วง
เพราะว่าเธอขายข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ที่สงขลาอยู่แล้วนะคะ ของมันหมดนะก็ไปซื้อมะม่วงนะ
ระหว่างทางเห็นอุบัติเหตุรถตกข้างทางตอนนั้นตกใจแต่ตั้งสติเลย
และพาทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลคิดอย่างเดียวต้องไปให้เร็วที่สุด
ล่าสุดสามคนปลอดภัยนะคะโดยเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นบางคนอาจจะได้ดูคลิปแล้วนะคะ
เห็นว่าเด็กมีเลือดอาบหน้าเลยแล้วก็ร้องไห้จ้าเลย
เขาบอกว่าเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อาจจะเป็นเลือดของคุณพ่อคุณแม่
ที่ได้ประสบอุบัติเหตุไปโดนตัวเขาแล้วเขาก็อาจจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยร้องเสียงดังนะคะอาการของคุณพ่อเนี่ยหัวแตกนะคะ
ส่วนคุณแม่บาดเจ็บที่บริเวณจมูกจมูกนี่หักเลยต้องศัลยกรรมจมูกนะคะ
ส่วนสาเหตุคนขับรถกระบะซึ่งเป็นคุณพ่อบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเกิดจาก
การที่ฝนมันตกลงมาอย่างหนักจากคลิปนี้ก็จะเห็นนะคะฝนตกลงมาปรอยๆเลยนะคะ
ทำให้รถเสียหลักไหลตกข้างทางไป ถนนลื่
คลิปนี้นะคะมีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลยแล้วก็มีคนกดไลค์กดแชร์จำนวนมาก
ส่วนใหญ่ชื่นชมพลเมืองดีที่ตั้งสติได้เข้าไปช่วยเหลือ
ทั้งสามคนปลอดภัยไม่นิ่งดูดายไม่ขับรถผ่านไป
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่ใครหลายๆคนเตรียมเดินทาง
ปีใหม่แล้วนะคะใครพบอุบัติเหตุช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางด้วย